แต่ว่าทีนี้ค่ะในเรื่องของการถอดบทเรียนเนี่ยก็ต้องเป็นไปในเชิงของการป้องกันด้วยนะคะ
ก็มีการฝึกทักษะการเอาตัวรอดกันด้วยจากสถานการณ์วิกฤตร้ายแรง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะคือกลุ่มงานการฝึกแบบตำรวจสวนฝึก

นำคณะครูฝึกไปเป็นวิทยากร

และเหตุการณ์กราดยิงให้กับคณะครู
และนักเรียนโรงเรียนเพลินพัฒนา
ค่ะ ก็มีการจำลองเหตุการณ์

เพื่อพาไปที่สถานที่ปลอดภัย
เพื่อรอให้ตำรวจมาจับตัวคนร้าย
มีการแจ้งเตือนวิธีปฏิบัติ

แต่งกายมิดชิดจนผิดปกติ

รูปภัณฑ์สันธารที่ดูผิดปกติ
ถ้าได้ยินเสียงกรีดร้องหรือได้ยินเสียงปืนให้รีบวิ่งหนีไปในทิศทางตรงกันข้ามกับเสียงนั้น
มีคำแนะนำแบบนี้นะคะมีวิธีการปฏิบัติสามวิธี
หนีค่ะรันก็คือวิ่งให้เร็วที่สุด ภายในทิศทางตรงกันข้ามกับคนร้าย
และเป็นเส้นทางที่สามารถหลบหนีไปได้ไกล เช่นวิ่งหนีไปที่ทางออกทางหนีไฟเป็นต้นนะคะ
สองค่ะซ่อนค่ะถ้าไม่สามารถหลบได้วิ่งหนีไปไกลได้ก็ต้องหาที่ซ่อน ครับ
ซ่อนในที่ที่ปลอดภัย คือต้องเงียบค่ะต้องเป็นสถานที่ที่เงียบและเราต้องทำตัวให้เงียบที่สุด อืม
ปิดอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงทำให้เกิดแสงสว่างที่จะทำให้คนร้ายรู้ที่อยู่ของเราเช่นวิทยุโทรทัศน์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ
ถ้าอยู่ในห้องให้ล็อกประตูหาสิ่งของมาขวางประตูไม่ควรหลบอยู่ที่หน้าประตูนะคะ
ทุกคนต้องตั้งสติและอยู่ในอาการสงบค่ะ สู้ค่ะ สู้นี่คือทางเลือกสุดท้าย ครับ
คือถ้าวิ่งหนีไม่ได้แล้วไม่มีที่ซ่อนตัวไม่ไหวแล้วก็ต้องสู้เป็นทางเลือกสุดท้าย
ร่วมกันสู้ค่ะเพื่อจะได้มีโอกาสรอดหาสิ่งที่ใกล้ตัวสามารถเป็นอาวุธไว้ใช้ต่อสู้กับคนร้าย
เก้าอี้แท่งเหล็กแจกันถังดับเพลิงก้อนหิน ควรจะเป็นการร่วมกันสู้ ซุ่มโจมตีไม่ให้คนร้ายรู้ตัวนะคะ ครับ
สุดท้ายเมื่ออยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วให้โทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งทันที
เราก็ยกตัวอย่างแบบตลาดนี้ตึกนี้ชั้นนี้ครับให้ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสถานที่มันต้องชัด
คนร้ายกี่คนผู้ชายผู้หญิงแต่งตัวยังไงอาวุธคืออะไร
สมมุติเราโทรแจ้งตำรวจใช่ไหมคะเราก็ต้องบอกว่า
เราซ่อนตัวอยู่เราปลอดภัยไหมเราอยู่ตรงไหนอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือบอกตำรวจนะคะ อืม
ให้ตำรวจมาช่วยให้รถพยาบาลรีบมา
อันนี้ก็คือเรียนรู้แล้วฝึกเอาไว้แต่
ถ้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้มันจะดีที่สุดนะพี่อุ๋ย
ถ้าไม่ต้องใช้ไม่ไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้
มันจะดีกว่ามันจะดีที่สุดนะคะ
แต่อันนี้ก็เป็นลักษณะของการป้องกันการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน
แต่เรียนรู้ไว้เนี่ยดีที่สุดเหมือนกันนะฮะใช่ไหม
ใช่เหมือนเราเรียนรู้วิธีการช่วยชีวิตในเบื้องต้น
การปั๊มหัวใจอะไรอย่างนี้ค่ะมันคือต้องเรียนรู้เอาไว้ก่อนก็จะดี
ถึงเวลาเราจะได้มีสติแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง ใช่ค่ะ
คือท่านผู้ชมครับวันนี้เราคุยกันเรื่องการถอดบทเรียนนะฮะ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมอีก
เหตุลักษณะแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแค่แค่ครั้งเดียวคือเมื่อวานนะ
กราดยิงที่โคราชก็เคยเกิดเหตุ ค่ะ
แล้วมันก็ยังมีอีกหลายครั้งหลายหนนะครับ
วันนี้ ไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าไทยรัฐทีวี
ท่านผู้ชมจะไม่เห็นหน้าคนร้ายค่ะจะไม่ได้ยินชื่อคนร้าย
เราไม่ได้ไปปกป้องปกป้องอะไรนะฮะแต่แม้คนร้ายจะตายไปแล้วเนี่ย

เขาอาจจะคิดว่าถ้าเขาก่อเหตุแบบนี้แล้วคนจะต้องพูดถึงเยอะแยะไปหมด
คนจะต้องมาเอ่ยชื่อเขาแม้เขาจะตายไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอ่ยชื่อเขา

หรือแม้กระทั่งญาติครอบครัวของผู้สูญเสีย
ทีมข่าวของเราก็จะไม่ได้ไป ไปย้ำไปสอบถาม
มันทำให้เกิด การคิดถึงขึ้นมาแล้วมันทำไปกระทบกระเทือนจิตใจของเขาอะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงว่าสื่อมวลชนเองก็ถอดบทเรียน
การนำเสนอข่าวในเหตุการณ์วิกฤตเหตุการณ์ฉุกเฉินเหมือนกัน เราเองคือถอดบทเรียนค่ะเหตุการณ์นี้เราก็เลยพยายามจะระมัดระวังให้มากที่สุด เราก็ต้องถอดบทเรียนเหมือนกัน